เอาล่ะคุณผู้ชมฮะจับจ้องมองจอกันให้ดีนะฮะ
นี่แสงที่เห็นอยู่ตรงกลางระหว่างบุ๊กกับน้ำแข็งเนี่ย
คือแสงอะไรกันแน่ถ้าเรามองแบบนี้ดาวตกหรือเปล่า
แต่ชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นที่อุดรธานี
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วบอกว่าแบบนี้
โอ๊ยบัติย่านน่ากลัวนะ
มันสิมันสิคืออียัง

ไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
อุ้ยอีหยังนี่ พูดอะมันกระจายออกแล้วนั่น มันไม่ใช่ฝนเทียมเด้อมันเป็น ผู้หญิงค่ะ
นั่นมันหยังนั่นมันลอยไปพุ่น อุ้ยเป็นตาย้านแท้

ไม่ใช่ ไม่มีก้อนเมฆเด้อ
ฮอดดาวเราเบิดเลยนี่จะแสงไฟ แต่ว่ามันล้อมเมฆเด้เนาะเห็นบ่ หมดแล้ว
มันล้อมดาว บ่ล้อมบ่ล้อมมันสิผ่านไปเลย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ตำรวจเอามาโพสต์เลยบอกว่านี่คืออี้ยังนะฮะ
ระบุว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดราศดรบ้านหนองแซงถ่ายไว้ได้

กล้องใหญ่กล้องอะไรคือแค่มือถือธรรม
แค่มือถือก็จับภาพได้แล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันช่วยไขปริศนาให้ด้วยนะครับ
ในคลิปก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ
ประหลาดอยู่บนท้องฟ้า
คนถ่ายคลิปก็บอกตกอกตกใจ
ก็มายืนถ่ายด้วยวิเคราะห์ด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้าวันนี้นักข่าวของเรา
เดินทางไปที่บ้านหนองแซงหมู่สี่ตำบลชายวาน
จังหวัดอุดรธานีอ้าวใครเป็นคนถ่ายได้นี่คุณ
ผู้หญิงคนนี้แหละก็คือน้องมณฑการเหมทุลิน
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของไร่มันนะครับ
ไร่มันศักดิ์สิทธิ์เจริญผลบ้านหนองแซง
เป็นคนถ่ายคลิปลำแสงประหลาดเอาไว้ได้
แล้วส่งไปที่เพจสถานีตำรวจชัยวาน
คุณผู้ชมฮะนี่น้องมณฑการเล่าให้ฟังบอก
ช่วงเกิดเหตุนะอยู่บริเวณลานมัน
ตอนนั้นแม่กำลังรดน้ำต้นไม้ แม่ก็วิ่งมาบอกเฮ้ยนี่มันคืออีหยังมันคืออีหยังดูบนท้องฟ้าเนี่ยก็เลย
มองไปตรงท้องฟ้าปรากฏเห็นกับตายกมือถือมาถ่ายก็เห็นได้ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมลักษณะเป็นดวงไฟแล้วมีหางอะเห็นไหมมีลำแสงพุ่งออกมาข้างหลัง

และทีนี้มันกำลังเหมือนพุ่งไปถึงพระจันทร์

ลักษณะการเคลื่อนตัวมันเคลื่อนค่อนข้างช้านะ

เนี่ยแล้วเธอบอกว่าพอส่งไปให้ทางตำรวจ

ผมอ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งได้ไหม เนี่ยบางคนบอกเห็นเหมือนกันจ้า ที่วังสามหมอก็เห็น ได้ได้ ค่ะ
อันนี้ที่ชัยวานใช่ไหม ตำบลชัยวานก็เห็น
มีคนบอกที่วังสามหมอก็เห็น
บางคนบอกผมก็เฮ็ดคือกันครับเวลาทุ่มหนึ่ง
บางคนบอกอยู่แถวหนองอึ่งก็มีครับ
บางคนบอกโอ๊ยนี่ก็จรวดเท่านั้นแหละ

นี่แล้วบางคนบอกว่านี่อยู่บ้านกู่แก้วที่อำเภอกู่แก้วเนี่ย
ก็เห็นคือกันจ้านะ
คุณผู้ชมฮะมีคนส่งมาเยอะแยะเลยยานต่างดาวมั้งครับ
ระวังไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
คุณผู้ชมฮะบางคนบอกเป็นโดรนของตำรวจเองหรือเปล่าเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะ อะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ครับทางด้านของคนถ่ายคลิปเนี่ย
เขาก็ ให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบนี้บอกว่าโหตอนถ่ายไปก็วิเคราะห์ไปนะว่า
ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่นะฮะเอาฟังเสียงคนถ่ายคลิปหน่อยฮะ
มันพ่นพ่นแสงพ่นแสงประมาณนี้แหละจ้ะ
เป็นไอเป็นไอแสง แล้วก็ค่อยๆไปก็เลยลุ้นลุ้นว่ามันจะไปฮอดดวงจันทร์
หรือดวงดาวนี่ล่ะหนูก็จำบ่ได้ มันเป็นดวงน้อยอยู่น่าจะเป็นดวงดาวว่าไอ้
จ้าน่าจะดวงดาวแล้วรถก็เลยเร่งว่ามันจะแล่นไปหาดวงดาวหอดบ่
มันจะมีตกอหย่างตกลงมามันบ่แต่ว่าอันนี้มันบ่ตก

แล้วก็ควันจังหายไป
นี่ฮะโอ้โหเล่าด้วยความตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ
แล้วบอกมันสีหอดถึงดวงจันทร์มันสีหอดถึงดวงดาวแล้วนะฮะ
มันจะไปชนอีกดวงจันทร์แล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วนี่ข้างกันก็คุยกัน
เธอมันคืออะไรนะเมื่อคืนที่เราเห็นเนี่ย
บางคนบอกจรวดดาวตกอะไรก็ว่ากันไป
ผีกระสือมีอะไรอีกคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่เครื่องบินเขาบอกถ้าเครื่องบินมันอาจจะบิน

เพราะว่าพอถึงแป๊บนึงปุ๊บมันก็จะสลายสลายไป
คือมันเหมือนกับฟุ้งจางแล้วก็หายไป
แต่เอาจริงนะถ้ามีแบบนี้ดิฉันนึกถึงอาจารย์ออส
อาจารย์ออสอีกแล้วทีมข่าวเราก็คุยกับอาจารย์ออส

อาจารย์ประจำวิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์

อาจารย์ครับอาจารย์มีมุมมองต่อลำแสงประหลาดนี้ว่าอย่างไรครับ
ตัวนี้ก็เป็น สิ่งของที่หล่นมาจาก นอกโลกนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นไปได้สองอันก็คือตัวสะเก็ดดาวนะครับ

หรือว่าชิ้นส่วนของ ดาวเทียมหรืออะไรบางอย่าง
ที่มันหลุดเข้ามาในแรงโน้มถ่วงของโลกฮะ
พอหลุดเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ซึ่งถ้าไปดูตารางของ ดาวตกเนี่ยใน
ช่วงวันที่สิบสี่เนี่ยก็จะมีแจ้งไว้นะฮะในช่วงนี้แหละ
กลางเดือนมีนานะครับ ว่าจะมีสะเก็ดดาวนะฮะมีดาวตกตรงเลยนะฮะว่า จะเข้ามานะครับ

ต้องให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูอีกรอบนะครับ
เหรอ ถ้าเกิดว่าในมุมวิทยาศาสตร์ของอาจารย์ออส
ก็คือเป็นอาจจะเป็นสะเก็ดดาว
ตกนะหรือว่าเป็นแบบเศษชิ้นส่วนดาวเทียม

เราก็ต้องเจอซากมันถูกไหม
นี่ผมก็เลยเข้าไปเสิร์ชหาปรากฏการณ์ฝนดาวตกตลอดทั้งปีหก

มีไหมเดี๋ยวมีนาคมมีนาไม่มีนะ
ไปอีกทีคือ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม เมษาเลย

ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม